ว่าอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ
ได้เป็นมรดกโลกแล้วค่ะ
แล้วค่ะหลังจากที่ลุ้นมาอย่างยาวนาน
และนักประวัติศาสตร์ของไทยก็ส่งชื่ออุทยานประวัติศาสตร์
ศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์เข้าสู่องค์การยูเนสโก
ผ่านไปสามสิบปีคุณผู้ชมค่ะเพิ่งผ่านนะคะ
ปรบมือเฮกันหน่อยนะคะแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องศึกษาต่อไปนะคะ
ช่วงนี้ใครหลายคนได้ยินข่าวแบบนี้อยากจะไป

เพราะว่าช่วงนี้ทั่วไทยยังคงฝนตกต่อเนื่องค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนร่องฝนเนี่ยเขาถูกลมหนาว
มีจริงนะลมหนาวเขามีตลอดแหละ
แต่ช่วงนี้ลมหนาวเขากดร่องฝน
ให้ลงมาพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศนะคะ
และบวกกับหย่อมฝนก็อยู่แถวภาคอีสานด้วย
ส่วนภาคใต้ฝนที่จะเกิดขึ้นก็เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูตั้งสามปัจจัยนะคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะคะ
ช่วงเช้าเช้าเริ่มที่พื้นที่ภาคอีสานค่ะ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายฝนจะเริ่มจากทางทิศตะวันออกมาทิศตะวันตกนะคะ
ก็คือภาคเหนือลากยาวจนมาถึงภาคใต้ตอนบนเลย
ส่วนช่วงเย็นเพิ่มเติมที่ภาคใต้ตอนล่าง
ย้ำนะคะสัปดาห์นี้ฝนยังคงตกต่อเนื่อง
แต่ทีนี้หลายคนบอกได้ข่าวมาได้เปิดโลกโซเชียลมีเดียบอกว่าจะมีพายุ
พายุก่อตัวขึ้นจริงแต่ว่ายังไกลพ้นค่ะ
อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งในพื้นที่ไหนเลย
กลางสัปดาห์นี้น่าจะเห็นความชัดเจนค่ะ

ทะเลอันดามันคลื่นยังคงสูงแต่ว่าไม่ได้สูงเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
ส่วนการท่องเที่ยวแนะนำไปที่อ่าวไทยดีกว่านะคะ
เพราะว่าอ่าวไทยตรงนู้นคลื่นประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของความร้อนนะคะช่วงเช้าแหม
บอกว่ามีฝนแสดงว่ามันจะอึมครึม

เพราะว่าช่วงเช้าแดดอาจจะแรงนะคะ
ฟ้ายังเปิดอยู่ฝนจะเริ่มช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ
จะตกลงมาแบบซู่ซ่าเลยนะคะ
ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนรวมถึงวางแผนการเดินทางด้วย